อุ้มขังชำราวประจานให้อาย

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะครับ

เหตุการณ์ที่นนทบุรีเมื่อวานนี้คือผู้ปกครอง

ขอให้ช่วยหน่อยเพราะว่าลูกชายเนี่ย
กลุ่มนักเรียนช่างกลจับขัง

ผมบอกแบบนี้ที่ทำอย่างอื่นคืออะไรบ้างรู้ไหมฮะ

รุมกระทืบใช้ปืนจี้

เผาขนเพชรแก้ผ้าให้ถ่ายรูป
เอาไว้ประจานให้ชกต่อยกันเอง
จากนั้นให้จูบแลกลิ้นกันเอง

คุณผู้ชมฮะเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะครับ

ทางพ่อแม่ของวัยรุ่นทั้งสามคน

ได้พาน้องทั้งสามนะคุณนะ

เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

หลังจากลูกชายถูกนักเรียนช่างกลสาบัน
ชื่อดังย่านมีนบุรีสิบแปดคน

และมีพฤติกรรมโหดอย่างที่ผมบอกไป

เห็นบาดแผลลูกนะคุณรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทำไมต้องมาทำลูกกันขนาดนี้

คนแรกนี่คือนายโอ๊ตอายุสิบเจ็ดปี

คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
คือมีเพื่อนสองคนแหละที่เคยรู้จักกันตอน
เข้าเรียนเนี่ยชื่อว่านายกิฟต์กับนายล็อกโทรมาชวนเหมือนออกอุบายคุณโทรมาชวนให้ออกไปซื้อของแต่พอเจอหน้ากันนะกลับถูกพวกเขาเนี่ยล็อกตัว

พาไปที่บ้านหลังหนึ่งในซอยรามคำแหงหกสิบสาม

มั่วสุมดื่มเหล้าดื่มสุรา
เสพกระท่อมอะไรกันนะฮะรวมกันอยู่หลายสิบคน
พอไปถึงมีคนชื่อนายอี

เป็นลูกเจ้าของบ้านนะเป็นลูกเจ้าของบ้านเรือนไทย
ถามว่ามึงออกจากโรงเรียนทำไมแล้วไปโพสต์อะไรลงโซเชียลหรือเปล่า
ตัวของนายโอ๊ตเองนะฮะก็ปฏิเสธว่าเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
แต่ปรากฏว่าคนในกลุ่มพวกนั้นไม่เชื่อ
แล้วก็เริ่มลงมือทำร้ายลงมือซ้อมเขา
ก่อนที่จะใช้ปืนขู่บังคับถอดเสื้อผ้า
แล้วหลังจากนั้นก็เอาโทรศัพท์เขาไปแชทลวงให้เพื่อนของพวกเขาออกมาอีก
นี่ไงมันก็เลยเหมือนกับแบบเป็นการที่ล่อออกมาอีกทางอีกทอดหนึ่งด้วย

ล่อคนอื่นออกมาอีกนะครับ
อันนี้โอ๊ตเล่าให้ฟังนะคุณนะ
นายทรัพย์อายุแค่สิบหกปีเล่าให้ฟังแบบนี้เหมือนกัน
คือผมเนี่ยได้เห็นแชทข้อความจากรุ่นพี่ก็คือนายโอ๊ตนี่แหละ
ซึ่งจริงโอ๊ตไม่ได้เป็นคนส่งข้อความมาเอง
ก็พวกแก๊งพวกนั้นเขาเอาโทรศัพท์โอ๊ตไปใช้ส่งข้อความ
ก็เลยคิดว่าโอ๊ตเป็นคนส่งข้อความมาเอง

ทักมาหาบอกให้มารับหน่อยแล้วก็บอกจุดหมายปลายทางนะฮะ
พอมาถึงจุดหมายปลายทางที่จะให้มารับ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นสองคน

และใช้ปืนขู่คุณบอกว่าอย่าขยับ

คือบ้านทรงไทยในซอยรามคำแหงหกสิบสามบ้านหลังเดียวกันคุณ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลก็โดนคลุมหน้าปิดตา
น้องเขาบอกแบบนี้ตอนนั้นผมกลัวตายมาก

ปิดตายแบบนี้ผมกลัวตายผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แต่สุดท้ายถูกรุมสกรรมถูกรุมกระทืบ
เอาบุหรี่จี้หน้าจี้ลิ้นจี้ตัวนะ
แล้วก็ให้ชกต่อยกันเองกับโอ๊ตเนี่ยคุณ
พอชกต่อยกันเสร็จให้แลกลิ้นกันให้จูบแลกลิ้นกัน
แล้วก็ให้บังคับน้องทรัพย์วัยสิบหกอมนกเขาผู้ก่อเหตุ
คลิปนี้ที่เขาถ่ายเอาไว้แบล็คเมลเนี่ยนะคะ
คลิปอมนกขาวอมอวัยวะเพศก็ถ่ายเอาไว้เพื่อจะแบล็คเมลนะคุณนะ
ทีนี้ผู้เสียหายทั้งสามคนคือมีทั้งโอ๊ตมีทั้งทรัพย์
และมีฟลุ๊กอีกคนโดนลักษณะเดียวกันครับ
พ่อแม่ตามหาลูกนะพยายามติดต่อโทรหา
แชทเข้าไปหาโทรเป็นเกือบร้อยสายคุณ
ปรากฏว่าคนในกลุ่มในแก๊งก็ทำเป็นรับสายแทน
บอกว่าอยู่กับเพื่อนนะแล้วก็แชทแทนอะไรแบบนี้นะครับ
สุดท้ายนะคุณนะทั้งสามถูกปล่อยตัวกลับบ้านช่วงเย็น
ของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
พอถูกปล่อยตัวออกมาแบบนี้พ่อแม่เห็นสภาพลูกตกใจมากนะครับ
ลูกไม่ยอมบอกอะไรจนกระทั่งวันที่สามพฤศจิกายน
ปรากฏว่าคลิปที่ลูกถูกทำร้าย
มันถูกเผยแพร่ถูกกระจายในโลกโซเชียล

แล้วคุณคิดดูเด็กทั้งสามก็ต้องอับอายนะฮะทีนี้ครอบครัวบอก
ไม่ได้แล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องเอาความจริงต้องจัดการเด็กพวกนั้นด้วยรวมถึงผู้ปกครองที่เห็นว่าผู้ปกครองของเด็กพวกนั้นเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะครับ
ทีนี้ทนายรณรงค์บอกว่าคดีนี้มีหลายข้อหาตั้งแต่
นาจารย์ไปถึงพยายามฆ่าหน่วงเหนียวกักขัง
ใช้กำลังและมีอาวุธสงครามเพราะมีปืนนะ
แล้วก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานนำไปยื่นตำรวจสอบสวนกลางเลยนะฮะ
เพื่อช่วยดำเนินการเนื่องจากพฤติกรรมของอดีตเด็กช่าง
ค่อนข้างจะอุกอาจและเป็นภัยต่อสังคมคุณ
อันนี้ภาพน้องคนหนึ่งที่ต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าถูกแก้ผ้า
แล้วก็ให้ถ่ายรูปไว้เอาไว้ประจานนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ทนายบรณรงค์โพสต์ข้อความออกมาแบบนี้นะคุณนะ
ค่ะ ซึ่งสิ่งที่โพสต์ออกมาเนี่ยนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่าสนหัวหมากออกหมายจับสิบหกใบ
อะสิบหกหมายเนี่ยจับได้แล้วสามคน เป็นเยาวชนสองคน ครับ
แต่กลับบ้านไปแล้ว เออแต่เนี่ยน่าสนใจ
นั่นน่ะสิทำไมให้กลับบ้านไปล่ะถ้าเกิดออกหมายจับ
ส่วนอีกคนติดคุกและหนึ่งในพ่อเด็กสิบหกคนที่เป็นเจ้าของบ้าน

หมายถึงใครนะหมายถึงนายอีใช่ไหมที่เป็นเจ้าของบ้านเอ่อ

คือเขาบอกว่าจะดำเนินคดีกลับ
ข้อหาแจ้งความเท็จกับเหยื่อทั้งสามราย
เออคือกลายเป็นว่าผู้เป็นพ่อของนายอีเจ้าของบ้านเรือนไทยเนี่ย
เขาบอกว่าเหยื่อทั้งสามรายแจ้งความเท็จ

เดี๋ยวจะแจ้งความกลับว่าพวกคุณแจ้งความเท็จ
โอ้โหเรื่องนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะคุณนะ

ดังนั้นเรื่องนี้นะถ้าถึงตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย

เพราะว่ามันมีหลายเหตุที่อยู่ในเหตุนี้
ตั้งสามคนโดนอะไรไปบ้างคุณนะ
แล้วก็เป็นเหตุอุกอาจจับขังหน่วงเหนียว
แล้วก็อะไรนะคุณนะรุมสกรรมรุมกระทืบอะไรกันแบบนี้
มันรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กที่อยู่ในวัยนี้